คุณผู้ชมครับเช้าแบบนี้ใครยังไม่ได้ทานอะไร
เดี๋ยวมีอาหารดีๆมาให้ได้แนะนำเดี๋ยวเดี๋ยวโบกไม้ เดี๋ยวเมื่อเช้าเห็นทานแล้วไม่ใช่เหรอคะ ทานไปแล้วเมื่อเช้า

ไม่ได้ทาน คุณนี่ไม่ได้กินครบสามมื้อแล้วน่าจะมากกว่าสาม สี่ ห้ามื้อแล้วน้องใบตอง กินทุกครั้งที่อยาก เอาเพราะฉะนั้นเดี๋ยวพาไปดูที่นี่
ตำรวจนะครับก็ทำอาหารกลางวันทานกันเองครับภายในโรงพักแบบนี้
เพื่อเป็นการประหยัดค่าใช้จ่ายโดยที่ห้องครัวของเจ้าหน้าที่นะครับ
ก็กำลังก้มหน้าก้มตาทำอาหารมื้อกลางวันให้แก่เพื่อนข้าราชการตำรวจด้วยกันแบบนี้แหละครับ
นี่เห็นไหมคุณตำรวจเนี่ยนะเขาไม่ได้เก่งแต่จับผู้ร้ายนะ
จับตะหลิวก็ได้จับกระทะก็ได้อะ พอได้จับตะหลิวจับกระทะแล้วเป็นเรื่องเลย
คล่องแคล่วนะ โอ้โหได้เมนูสุดอร่อยมาเพียบเลยนะครับ
นี่โครงการอาหารกลางวันเพื่อเพื่อนตำรวจ แล้วก็พอเราไปถามท่านนี้นะครับ
ผู้กำกับการสพสวีเนี่ยก็เล่าว่าตนเองก็คิดโครงการนี้ขึ้นมา
เพื่อเป็นสวัสดิการให้แก่ข้าราชการตำรวจนั่นเองนะครับ
ก็ถือว่าเป็นโครงการดีสำหรับข้าราชการตำรวจ
ยังเป็นการสร้างวินัยในการอดอ้อมมัธยัติ
เพื่อเป็นแบบอย่างที่ดีให้กับประชาชนอีกด้วยล่ะครับ
ถือว่าเป็นโรงพักต้นแบบนะครับที่ทางตำรวจนั้นทำอาหารทานกันเอง

ไม่ใช่ว่าบอกว่าเออตำรวจเป็นผู้ชายจะมาทำกับข้องกับข้าวได้ดีกว่าผู้หญิงยังไง
โอ้โหดูสิอยากจะเอาข้าวสวยไปนั่งด้วย
ไปทานด้วยได้ไหม แกงหอยแกงส้มโอ้ตายแล้ว คิดอะไรไม่ออก
ไปทั้งนั้นเราไปโรงพักไปกินข้าว